มาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วนะฮะ
เพราะว่าวีรกรรมของผู้ชายคนหนึ่ง
ปีที่แล้วก็ทำวิรกรรมไว้กับผู้หญิง
มาคราวนี้ทำวิรกรรมใหม่กับผู้หญิงอีกแล้ว
หัวข่าวเป็นแบบนี้นะครับนี่สุดกลาง
ลูกอบตกร่างบังคับผู้หญิงกราบเท้า
อันนี้เป็นคลิปเมื่อเดือนสิงหาคมปีหกสาม
ล่าสุดลูกอบตกลางผู้ชายคนนี้
คุณยกพวกไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
แล้วเอาปืนไปตบไปทุบไปทำร้าย

ดูนะครับเขาเหมือนมายืนดักรอ
อยู่ที่บริเวณโรงงานแห่งหนึ่งในช่วงเวลาเลิกงาน
แล้วสักพักหนึ่งเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเจอก่อนแล้วเจอผู้ชายคนนี้นะฮะ
ก็เหมือนจะดึงรั้งเอาไว้แล้วพูดคุยอะไรกันสักอย่างนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็ยังคงงงอยู่นะครับ
แล้วก็หันไปมองอะไรบางอย่าง สักพักหนึ่งนี่
เห็นไหมลูกอบตกลางคนนี้ก็ลากผู้ชายคนนั้น
หลุดไปจากจอวงจรปิด สักพักหนึ่งลูกอบตคนนี้ที่ใส่เสื้อลายลายสีแดงเนี่ยฮะเดิน
กลับมาใหม่ แล้วก็นี่ครับ เข้าไปตบไปต่อยคนที่เขาตบและต่อยเนี่ยคือผู้หญิงนะคุณนะ
ตบทั้งต่อยแล้วก็เอาปืนไปตบศีรษะของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็มีคนอื่นที่มาเป็นพวกเดียวกันกับลูกอบตกลาง
สักสี่ห้าคนเหมือนจะเข้ามารุมทำร้ายผู้หญิง
แต่จังหวะตรงนั้นนะคุณคือรอปภก็มี
คนงานคนอื่นเขาก็อยู่แล้วดูนะเพื่อนคนงานเนี่ยโอ้โหลากคอเลยฮะเนี่ย
ต้องช่วยกันฮะลากคอมาทำร้ายผู้หญิงแบบนี้มันไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสี่โมงสี่สิบนาที
ที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งตอนที่เขาเลิกงานกันอยู่พอดิบพอดีนะครับ
ก็เห็นพฤติกรรมเห็นวิรกรรมทั้งหมด ในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทีนี้ครับเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และลูกอบตกร่างคนนี้เคยทำวิรกรรมเมื่อปีที่แล้วไว้ใช่ไหม
คนเดียวกันไหม ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไป
พบกับหญิงสาวผู้ที่ถูกทำร้ายและเป็นคนโพสต์คลิปนะครับ

เล่าให้ฟังว่าเธอกับลูกนายกอบตมีปัญหาส่วนตัวกันมานานแล้ว
แต่ไม่นึกเลยว่าลูกนายกอบตจะพาพวกห้าคนมาดักที่หน้าโรงงาน

เพราะดีนะฮะที่มีพี่รอปภเห็นไหมฮะในคลิปเนี่ยพี่รอปภกระโดดถีบไปคนที่มาทำเลยนะฮะ
กระโดดถีบและคนในโรงงานอยู่แถวนั้นก็เข้ามาช่วยเธอไว้นะครับ
โดยนาง ยุภารัฐบอกว่าลูก นายกอบ ตคนก่อเหตุเยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงระหว่าง
ขับรถติดไซเลนเลยนะเหมือนรถของทางราชการเลยนะ
แหมกลางเหลือเกินเข้ามาก่อเหตุทำร้ายเธอ
และผู้ชายคนนี้แหละยังเป็นคนเดียวกันกับที่เคยเป็นข่าว
บังคับคนท้องกราบเท้าเมื่อปีที่แล้ว
ทีนี้เธอจึงอยากให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายโดยเร็ว
เพราะหวั่นเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
คุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วหน่อย
ขอเสียงนิดนึงนะมีนะมีเสียงนิดนึงขอฟังนิดเดียว
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เขาแชร์กันเมื่อปีหกสามเมื่อเดือนสิงหาคม
ว่าผู้ชายคนนี้นะฮะให้ผู้หญิงคนที่กราบมาถึงบ้าน
เพื่อจะมากราบขอขมาเขานะครับ
เพราะเขาผิดใจกับผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้เขาทำไมรู้ไหมทำไมถึงเกิดเรื่องนี้รู้ไหม
ผู้หญิงคนนี้เธอมีพี่สาว
และพี่สาวของเธอก็พูดถึงเรื่องที่ถูกโกง
โกงเกี่ยวกับเงินค่าแชร์อะไรต่างนานานะครับ

ก็เอาเรื่องที่พี่สาวถูกโกงแชร์เนี่ย
มาบอกกล่าวเล่าสิบในแชทข้อความ

ว่าพี่สาวของเธอนั้นถูกลูกนายกอบตเนี่ย

แต่ปรากฏว่าไอ้คลิปนี้แชทนี้

ก็เลยเรียกฝ่ายหญิงมาที่บ้าน

สื่อก็แชร์กันไปสื่อก็เล่นข่าวนี้ไป

ก็ออกมาวิงวอนขอโทษสังคม

ผมไปทำผู้หญิงแล้วผมก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้เอง

สุดท้ายนี่เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นหน้าโรงงาน
ทีนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งความเอาไว้แล้วกับ
พนักงานสอบสวนของปราจีนบุรีนะครับ
ดังนั้นพนักงานสอบสวนก็คงจะต้องเรียกผู้ชายคนนี้
มาสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ไม่รู้ว่าจะมาขอโทษขอโพย
ผ่านสื่อผ่านโซเชียลอีกหรือเปล่า
ว่าผมผิดไปแล้วผมทำผู้หญิงอีกแล้วนะฮะ